ในการเข้าไปตรวจสถานบันเทิงย่านนทบุรี
ผลการตรวจตามคำสั่งของคอสชนั้น

เพราะว่าพบสิ่งผิดกฎหมายเล็กน้อยเท่านั้น

ชุดปฏิบัติการพิเศษนำโดยกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็ก
ร่วมกับกรมการปกครองสำนักงานคณะกรรมการ

ตำรวจคอมมาโด และก็ตำรวจปคม.
ส่วนที่กำลังการตรวจค้นสถานบริการ

มีเด็กเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปหรือเปล่า
ตำรวจปคมไปดูการค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ดูเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ก็เป็นปฏิบัติการตามคำสั่งคสชฉบับที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

มีการให้บริการโดยเปิดเกินเวลา
แล้วก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

รายรับรายจ่ายไปตรวจสอบและดำเนินคดีนะครับ
ขณะเดียวกันยังลงพื้นที่ตรวจสอบร้านซุปหน่อไม้
ย่านถนนงามวงวานแต่ไม่พบว่ามีสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดครับ
พลตำรวจโทอนันต์ศรีฮิรันผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยครับว่าการปฏิบัติการเป็นการสนที่กำลังร่วมกับหลายหน่วยงาน
เพื่อกวดขันตรวจสอบติดตามตามคำสั่งคอสช.

แล้วก็ตรวจสอบว่าสถานบริการแห่งใดฝ่าฝืนหรือมีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
ซึ่งจากการตรวจค้นพบเพียงสิ่งผิดกฎหมายเพียงเล็กน้อยนะครับ
ภาพรวมเป็นที่น่าพอใจ
ซึ่งภายหลังจากนี้ก็จะมีการกวดขันในลักษณะนี้ในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะครับ